ไปดูเรื่องราวที่น่าฮือฮากันหน่อยเพราะว่าที่ร้านตัดผมร้านนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่มนุษย์มนาที่มาตัดผมให้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ
ถ้าคุณชนะอยากจะไปตัดผมกับซุปเปอร์ฮีโร่แนะนำให้ไปที่ร้านนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรไปเลย

เยื่อใย เป็นใยแมงมุม ไม่ขำก็ปล่อยไป ไปดู ก็พยายาม
จ้องอยู่ต้องมองทะลุผ่านไอ้ตัวช่องสายตา
ใช่ไหมมันก็มองยากนิดนึง

ถูกไหมคะปล่อยใยให้ด้วยหลังจากตัดเสร็จเรียบร้อย
แล้วมีตัวอะไรอีกคุณชนะในฐานะที่คุณเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่ง

ถูกนะแล้วก็ยังมีอีกนะมีอีกหลายตัวเลย
ซึ่งต้องบอกว่าคนที่ตัดให้เป็นช่างผมมืออาชีพ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านกันเองบาร์เบอร์
ตั้งอยู่ถนนสายหนองปริงสนามยิงปืน
หมู่สองตะบนหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กนะเขาบอกว่าพื้นที่พิกัดของร้านเนี่ย
อยู่ในป่าละเมาะเหมือนกันนะเออเป็นแบบร้านที่เพิ่งตั้งขึ้นมาไม่นาน
มีโต๊ะตัดผมอยู่ประมาณสองตัวแต่ลูกค้าแน่นทั้งร้านแน่นทั้งวัน
รอคิวบางทีหลายชั่วโมงเลยนะ
ส่วนช่างที่บอกว่าเป็นมืออาชีพมีสามคนด้วยกันค่ะ
ชื่อช่างเกมช่างปืนและช่างต้อม

ยังไงอะตัดผมย้อนยุคอย่างนี้หรอ
แต่เนี่ยต้องตัดนะเด็กเยาวชนนี่ต้องตัดต้องตัด
ผมยาว เออใช่ไหมให้ถูกต้องตามระเบียบ
ถมึงทึงขึ้นมาอีกนิดนึง สามช่างเนี่ยเขาจะสลับกันมาตัดนะใครเหนื่อยก็ไปพักหน่อยแต่แต่ละวัน

สร้างบรรยากาศให้เด็กได้สนุกสนานผ่อนคลาย

นี่ มีหมด มาด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆบอกบางทีแบบ
อยากจะมาเห็นช่างบางทีไม่มีผมผมสั้นแล้วอะ
แต่ก็อยากมาอยากไปดูช่าง
แต่ช่างแต่ละคนก็ตัดออกมาได้ดีมากนะ
ละเอียดเนี๊ยบงานดีถูกทรง
บอกเป็นทรงนักเรียนก่อนดิทรงนักเรียน
ทรงรองทรงสูงรองทรงใหญ่รองทรงยาว
ก็ว่ากันไป ก็คือได้ทุกทรงนะ ใหญ่
หุ้นส่วนเจ้าของร้านคุณกาญจนาประดับมุก
บอกว่าช่างทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน
คือก่อนหน้านี้แต่ละคนก็ทำงานในกรุงเทพแหละค่ะ
แต่ก็แน่นอนแหละว่าเจอผลกระทบจากโควิด
ร้านปิดไม่มีงานทำ
ช่างแต่ละคนต้องพากันกลับมาอยู่บ้าน
เลยคุยกันค่ะว่าจะเปิดร้านตัดผม

หาทำเลในเมืองแต่สู้ราคาไม่ไหว
ก็เลยกลับมาที่บ้านในตำบลหนองปริง
เปิดเป็นร้านเล็กน่ารักแบบนี้ค่ะ
อยู่ประมาณตรงจุดกึ่งกลางป่าละเมาะพอดี
เพราะว่าที่พักของช่างแต่ละคนก็ไม่ไกลจากจุดนี้
พอเปิดมาได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
ลูกค้านี่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลย
เพราะว่ามีการทำประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ว่าแบบมีช่างมืออาชีพมาตัดนะ
ก็เลยมาตัดกันมากมายนะ
ส่วนราคานี่ถือว่าดีมากเลยประหยัดย่อมเยาว์
ราคาของเด็กอยู่ที่หัวละสี่สิบบาท

ถูกนะ ใช่ค่ะไม่ถึงร้อยนะ
ตัดได้เนี๊ยบหรูดูดีเลยทีเดียว
ร้านเปิดหก แปดโมงเช้านะคะแปดโมงเช้า
จนกระทั่งลูกค้าหมดคิวนั่นแหละ
บางวันเนี่ยตัดจนไปถึงห้าทุ่มเลยนะคุณ
คุณดูแล้วกันว่าคนจะนิยมขนาดไหน

ใช่ชอบตัดผมชอบเจอซุปเปอร์ฮีโร่

บางทีเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเจอเพื่อน
ได้เห็นของเล่นเขาได้เจอของที่แบบเขาชื่นชอบ

ก็เป็นการสร้างกลยุทธ์ให้กับร้านค้าด้วย
อย่างนี้ชื่นชมนะคะคนที่กลับบ้านไป

มันก็เป็นการสร้างรายได้แล้วก็สร้างสีสันให้กับชุมชนด้วยแบบนี้